วันนี้พจน์อานนท์ก็โทรมาหาฉันอยู่มดดำมดดำ
เธออาบแสงจันทร์กับฉันมันบอกโอ้ไม่เอาพจน์นะตำรวจจะจับเนาะ
ต้องแยกกันก่อนพจน์อานนท์บอกวันนี้จะเป็นวันอาบแสงจันทร์
คุณคาทาชินบัญชรเนี่ยเขาเผยเคล็ดลับเปิดเนินพระจันทร์
อาบแสงพลังจันทราเสริมอำนาจมหาเสน่หมเมตตามหานิยม
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะหัวม้าหอมเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
โดยแต่ละปีเนี่ยจะมีเลิกนี้เพียงหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้น
ซึ่งวันเวลาที่ดีคือวันจันทร์ที่ยี่สิบหกเมษายน
ตรงกับวันพระจันทร์เต็มดวงคือวันนี้เป็นวันพระใช่ไหม

เขาบอกว่าโดยพระจันทร์ในทางโหรศาสตร์เนี่ยเชื่อว่ามีลักษณะร่างกายผุดพอง
รูปร่างสวยงามพูดจามีเสน่ห์ชวนหลงไหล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
ในการรับพลังจันทราเขาว่าอย่างนั้น นะ คือยืนกลางแจ้งอาบแสงจันทร์ อ่า ทำไงคะ
เปิดเนินพระจันทร์มวยผมขึ้นเนินพระจันทร์ตำแหน่งเนี่ย

แล้วก็อาบแสงจันทราแล้วก็สวดโอมจันทรา
ไปด้วยกันนะจริงแต่คุณชวนผมไป
คุณมันเป็นราชันแห่งการที่แบบไปหาเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
นี่ของของรถเมย์เนี่ยโอเคมันเช็ดได้ดีมาก

คนไปเยอะอะ นี่พูดแบบนี้รู้เลยที่ไหน

รู้ก็เมื่อก่อนไปกันหมดน่ะ

นั่งอยู่กับประมาณเนี้ยนั่งติดกันอยู่อย่างเงี้ย

ไหนแสงจันทร์กูยังไม่เห็นมีแสงจันทร์เลย
พระจันทร์ไม่มีฝนตกเลยกูใหญ่เลย

บ้าหรือเปล่าไปอาบแสงจันทร์กูไม่เห็นมีพระจันทร์โผล่มาเลย
เขาบอกให้เราสวดสวดนำโมอะไรเนี่ย
ไทยอิมผู่ศักดิ์หมอฮอซักเลยเนี่ย

แล้วก็หากใครมีวัตถุเครื่องรางของคลังในโชคตาเมตตามหานิยม

ตอนคุณแม่ไปแล้วมันได้ผลไหมล่ะคุณแม่ถามได้ผลหรือเปล่า
ก็กูมีผัวไหมล่ะก็ยังมีจะไม่ได้ผัวก็ยังเสียเงินอยู่ดีอะ
คือมันทำช่วยเรื่องอะไรบ้างเพราะเสน่ห์หรือคุณแม่เรื่องเงินทอง

เมตตามหานิยมเสน่ห์เวลาแบบเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรอย่างนี้
แองจี้อย่าแอปก็ไปกันแบบโอ้โหไปกันเกือบทุกคน

ไม่เคยไปแต่เคยรู้ว่าคนหนึ่งเขาไปก็คือเคยไปดู
ที่ต้องถอดชุดออกหมดแล้วก็อาบน้ำกลางน้ำตก

ที่ลำปางมีคนคนหนึ่งไปพี่
แต่ของเราไม่นะของเราแบบต้องใส่เสื้อขาวใช่ไหม

ที่เล่าให้ฟังอย่าไปต้องไม่ต้องไปทำตามไม่ต้องอะไรนะ

หนุ่มก็ชอบเล่าแต่มันเป็นเรื่องเป็นราวอีกรู้ป่ะ

ที่ตัวเองเล่าเนี่ยนะ ไม่

เดี๋ยวมันเหมือนเดี๋ยวตะกรุดเข้าตาอีกอะ เออมันไม่ได้แบบมัน

ใช่พอตอนนี้เรามองย้อนกลับไปนะ
วันนั้นเราก็อาจจะคิดเอ๊ะเราทำอะไรกันไปนะวันนั้น
เออมันเมื่อก่อนมันคนอยคนนองแล้วผมก็แบบ
ผมเองก็ซื่อมดดำบอกให้ไปผมก็ไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็

เธอตีกับคนมาเยอะแล้วแล้วก็เอามาหิดกับคนมาเยอะแล้วด้วย
อย่างฉันเนี่ยมันคือเนี่ยเธอเห็นไหมนี่สีอะไร
ทำไมวันนี้คิ้วดำวันนี้คิ้วดำ
เมื่อก่อนที่ก่อนรู้จักกับเธอเนี่ยฉันเหมือนผ้าเขาอย่างนี้
ตั้งแต่ยุคอะเธอเนี่ยมันมันต้องมีความดำมันมีความอำมหิต
มันมีความแบบทุกสิ่งทุกอย่างผสม ผสานถ้าคุณ

ไปกันหมด ก็ซื่อไง ซื่อ
มึงคิดว่าคนอย่างหนุ่มซื่อก็เอาอ่านประสูจน์สัตว์ดีกว่า
ประสุสัตว์น่ะน่าจะเหมาะกับข่าวนี้